สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
จากวันนี้ไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์อากาศกลับมาร้อนอีกครั้ง
และมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยส่วนพื้นที่ภาคใต้ หนึ่งถึงสอง วันนี้ฝนตกชุกค่ะ
เนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีนอ่อนกำลังลงหย่อมความร้อนเข้ามาแทนที่
ส่วนพื้นที่ภาคใต้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดพาเอาความชื้นเข้ามา
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละสิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ฝนกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
วันนี้ดัชนีความร้อนหรือว่าค่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้บางพื้นที่ทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส
ชนบุรีสูงสุด ห้าสิบเอ็ดจุดสาม องศา บางนากรุงเทพรองลงมา ห้าสิบเอ็ด
และโกสุมพิสัยมหาสารคามอุณหภูมิสูงเช่นเดียวกันค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครกลับมาร้อนอีกครั้ง
และวันพรุ่งนี้ดัชนีความร้อนจะพุ่งสูงขึ้นมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อย
สัปดาห์นี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของช่วงฤดูร้อนค่ะ
และฤดูฝนจะเริ่มต้นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้